เราเลยขนความเซ็กซี่ของสาว
แบบไซส์เล็กแต่บอกเลยว่าเผ็ดพริกขี้หนูมากเวอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าเธอคนนี้นะคะเรื่องฮอตประหลอดแตกต้องยกให้เธอจริงนะคะ
เพราะว่าล่าสุดไปเที่ยวแบบตั้งแคมป์
นี่ชุดตั้งแคมป์พี่แจ๊คดูชุดตั้งแคมป์ดูให้ดีนะคะคุณผู้ชม
ใส่บ้างจังพลอยชุดตารางเนี่ยตารางเนี่ย
แต่ถ้าใส่แล้วจะเหมือนเขาไหมหุ่นเราอะ

นะแต่ก็ไม่ไหวนะคุณผู้ชมดูชุดเขาสิโชว์ความเซ็กซี่ไปเลยนะคะ
ดูชุดที่สาวแซมมี่ใส่นั่งผิงไฟซะก่อน
ตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าเออเป็นชุดเดสตะข่ายหรือเปล่า

แต่พอลุกขึ้นยืนเฮ้ยหันหน้ายังเฮ้ยแล้วนะ
ทำไมเซ็กซี่ขนาดนี้ล่ะคะ
แล้วแหละว่าเออชุดต่อไปที่เราจะใส่ไปตั้งแคมป์เราจะใส่ชุดอะไรดี
แต่ใส่แล้วจะสวยเหมือนเขาหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ

อีกหนึ่งสาวที่ปังไม่แพ้กันเลยก็คือ

เธอคนนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นเน็ตไอดอลแห่งภาคพื้นทะเลไปอีกคนนึงแล้วนะจ๊ะ
บอกเลยว่าลงรูปเมื่อไหร่โอ้โหหลายคนกดไลค์แบบรัวเลย
สีผิวเอ่ยหุ่นเอ่ยเอวคลอดของเธอเอ่ยนะ
มันเป็นแบบมันเหมือนเป็นรางวัลชีวิตของคนที่ขยันออกกำลังกายจริงนะพี่แจ๊คนะ
แล้วสีผิวแบบนี้เนี่ยหลายคนชอบเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เป็นสีผิวแทนแล้วแบบแทนสม่ำเสมอ

เปล่าน้องไม่ได้มองแบบนั้นแต่ว่า แซวเล่น

พอลงภาพทีโอ้โหคนกดไลค์เยอะแยะเลยนะคุณผู้ชมนะ
มาดูทางฝากฝั่งของสาวแพทริเซียกันบ้าง

ลายเสือซีทรูบางไปเลยจ้า

ฉันรู้เลยนะเธอยุคไหนเนี่ย

แต่ต่อจะให้โชว์สดทรงองค์เอวแซ่บขนาดไหน
พอเห็นรอยยิ้มหวานของน้องแพทิเซียเท่านั้นแหละ

คุณผู้ชมยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะ

ไปเที่ยวทะเลกับพี่นิวไปกับแฟนเขานี่แหละค่ะ

แต่ว่าพี่นิวเขาให้โชว์ได้แต่ด้านบน
ด้านล่างก็ใส่กระโปรงแต่ว่ากระโปรงก็เบา

อนะคะงานนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะ

แต่จะมีแบบบางภาพที่พี่นิวเขาถ่าย
น้องกำลังตกอยู่ในแอ่งโขดหิน

โอ้นางชอบแกล้งแฟน
ค่ะแล้วก็ปิดท้ายกันค่ะกับคนนี้เลยค่ะ

บี นี่ บุโกะเหรอ ใช่
นะคะแต่ว่าคือตอนนี้กลับมาถึงไทยแล้ว
ใส่ชุดว่ายน้ำนอนอาบแดดคือว่า
จริตจักรมาแรงมากนะคะ
ยอมในความจัดเต็มของพี่บุโกะจริงค่ะ

ยั่วบดบดยั่วบดบดนะคะ
แซวแล้วล่ะค่ะว่าถ้ามารายการแชร์ข่าว

ไปถามนางว่าโพสต์ยังไงถึงจะได้อินเนอร์แบบนี้
เดี๋ยวรอนางมารายการของเราก่อนใช่ไหม

หมดเลยเหมือนพี่แจ๊กกะลีนนะคะสะกดจิตว่าตัวเองสวยอย่างนี้

แล้วคือเราก็จะมองว่าเราสวยไงมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง
เวลาถ่ายรูปก็ต้องแบบฉันสวยฉันสวยอะไรอย่างนี้ต้องมีความมั่นใจว่างั้นเถอะถูกไหม